เอาล่ะลงใต้กันไปแล้วเดี๋ยวผมพาขึ้นเหนือบ้างดีกว่า
เดี๋ยวไปเข้าวัดทำบุญวัดที่นี่โอ้โหสวยงามวิจิตรการตามากเลยทีเดียว
แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดไหนปักหมุดกันก่อนนะครับ
ที่จังหวัดพยาว

เดี๋ยวจะพาไปนี่เลยนะครับที่อำเภอ
ดอกคำใต้อย่าบอกนะใครว่ารักเราได้
สู่สวรรค์

เอาไปเที่ยวนั่นแหละครับ
ชมพุทธอุทยานที่วัดพระธาตุจอมศิลป์ครับ
นี่แหละบรรยากาศที่เห็นนะครับโอ้โหพระพุทธรูปนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ทางวัดเขาได้ก่อสร้างพระพุทธรูปจำนวนหนึ่งร้อยแปดองค์ครับ
ตั้งประดิษฐานเรียงรายบริเวณริมเขาภายในวัด
และยังนำรูปปั้นจำลองเรื่องราวนรกภูมิมาตั้งเอาไว้ด้วย

ไม่เคยไปวัดนี้ไหม
ผมก็ตกใจถามว่าไปนรกกระภูมิมาหรือยัง
ผมก็รีบตอบก่อนว่ายังไม่เคยไปแต่เคยได้ยินเรื่องเล่ามา

สร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ทางวัดและชาวบ้านในพื้นที่ครับรวมถึงญาติโยมจากพื้นที่ต่างนะครับ
ก็ร่วมกันจัดสร้างขึ้นหวังให้พุทธศาสนิกชนนะครับใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม

อีกทั้งครับทำเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทระ
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษนะครับ
ซึ่งก็นับว่าเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัด
ที่มีพระพุทธรูปถึงหนึ่งร้อยแปดองค์รอบเขาวัดเลยทีเดียวนะครับ
และนอกจากนี้ทางวัดนะครับได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่
เพื่อจะสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่าง
มาเอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้อีกด้วย
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่วัดแห่งนี้เนี่ยสำคัญมาก
เขาบอกว่าเป็นที่นี่นะครับ
เล่าขานกันเลยว่าเป็นพระทรงเครื่องที่สวยและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โดยองค์พระเนี่ยสร้างด้วยการปิดทองคำเซรามิกจากประเทศรัสเซียทั้งองค์เลยนะครับ

นี่แหละครับเป็นไงล่ะสวยงามขนาดไหนโอ้โหน่าไปเที่ยวกัน
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าหนาวแบบนี้ใคร ขึ้นเหนือไปถ้าแวะไปที่จังหวัดพะเยาผมแนะนำให้ไปแวะท่องเที่ยวกัน ค่ะ
แล้วก็ไปไหว้พระกราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
บอกอีกครั้งแล้วกันอยู่ที่พุทธอุทยานวัดพระธาตุจอมศิลป์ที่ตำบล
บ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะจ๊ะ

เราได้เรียนรู้เรื่องของพุทธศิลป์ในพระพุทธรูป

เห็นก่อนตายจริงบางทีมันก็ทำให้เราเตือนใจเหมือนกันนะ

เดี๋ยวพาคุณชนะไปไปเที่ยวกัน

ไปที่วัดไปที่วัดไปเที่ยวด้วยกัน

ตกใจอยู่เรื่อยเลยจะพาคุณชนะไป